ถูกรุมทำร้ายนะครับได้รับบาดเจ็บ
แล้วถูกเอาร่างไปทิ้งอยู่ในป่ากกนะฮะ

คนร้ายขโมยรถจักรยายนพ่วงข้างของคุณลุงไปนะครับ

แต่ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ดูหน้าสิครับ
คุณพระราพรคุณผู้ชมฮะ โอ้โหน่วมอะนะฮะ โดนลุมทำร้าย
คือตำรวจบอกว่าหลายประเด็นเลย

กู้ภัยพัทธลุงปฐมพยาบาลนายจิต

หลังจากท่านถูกทำร้ายแล้วก็มีแผลที่ศีรษะ
จมูกนะครับมีเลือดออกด้วยแล้วก็ใบหน้าบวมปูดทีเดียว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ลุงจิตลุงจิตท่านนี้ท่านเล่าบอกว่า
ไอ้วัยรุ่นหนุ่มสามคนนะมันมาทำร้ายจนสลบไป

จะนำร่างของลุงเนี่ยใส่รถจักรยายนพ่วงข้างนี่แหละ
ซึ่งเป็นรถของคุณลุงเองนะ เอามาทิ้งไว้ในป่ากกนะครับ ค่ะ
ในพื้นที่ชุมชนบ้านควนปรง ตะบนท่ามิหรำ

ห่างจากถนนสายเอเชียไปประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็ขโมยรถพ่วงหนีไป
พอรู้สึกตัวได้คุณลุงบอกก็ตะเกียกตะกายออกจากป่ากก

ล่าสุดตำรวจไปเจอรถแล้วนะครับนะฮะ
เป็นรถพ่วงข้างของลุงจิตเนี่ยจอดอยู่ริมถนน
หลังสุสานบ้านควนปรงห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลเมตรได้
ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรเชษเกรดขาว
ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองพัทลุงท่านระบุว่า
กำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็รอให้ลุงจิตอาการดีขึ้น
สอบปากคำได้เมื่อไหร่นะครับจะสอบให้ละเอียดเลย
ตอนนี้ท่านยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เรื่องต้นท่านให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นอื่นนะนะครับ
จากการสอบสวนชาวบ้านทราบว่าลุงจิตเนี่ยท่านมีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
แต่ชอบดื่มเหล้าก่อนเกิดเหตุก็มีผู้หญิงในหมู่บ้านชื่อนางเล็ก
ว่าจ้างลุงจิตเนี่ยให้เอารถไปบรรทุกมะพร้าวไปขายให้หน่อย
กระทั่งช่วงค่ำมีชาวบ้านได้ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายที่บ้านของนางเล็กนะครับ
แล้วก็ยังพบว่ามีคนชื่อไนโก้เป็นผู้ชายเนี่ยมาติดพันนางเล็กอยู่ด้วย
พฤติกรรมก็จะเกเลเกเลหน่อย
เป็นไปได้หรือเปล่าตำรวจเขาคิดว่าอาจจะหึงหวงกัน

เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวไนโก้มาสอบสวนนะครับ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ครับ